เริ่มต้นด้วยเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ออกเมื่อวานนี้

รางวัลที่หนึ่งแล้วก็รางวัลต่างก็อย่างที่ท่านทราบไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสด
ทีนี้พอผลรางวัลออกปุ๊บเนี่ยคุณเข็มมาสอน
เลือกตั้งสอสออย่างเป็นทางการที่กรกตเขาประกาศ ที่แต่ละพักการเมืองได้กี่ล้านกี่ล้านคะแนน

เห็นไหมมันเกินไปไหมอะตรงกันขนาดนี้อะ
เนี่ยดูเขาบอกถ้ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะ ถ้าดูรางวัลที่หนึ่ง
โอ้มาออกรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอตัวเลขเนี้ย
ไม่เท่านั้นพักเพื่อไทยเนี่ยเขาได้เจ็ดล้านเก้าแสนกว่าคะแนนเนี่ย
คะแนนสุดท้ายคือแปดร้อยแปดสิบแปดมันไปตรงกับตรงเลขหน้าสามตัว
อนาคตใหม่ยังตรง อนาคตใหม่เนี่ย ทั้งสี่ศูนย์สามทั้งเก้าเจ็ดห้าเนี่ย
คะแนนดิบที่เขาได้รับเนี่ยนะ ไปตรงกับเลขท้ายสามตัว
เพื่อไทยนี่เขาก็มีเลขหน้าสามตัวเก้าห้าเก้านี่ก็ตรง
ประชาธิปัตย์ ค่ะเลขท้ายสองตัว
ชี้แจงแถลงไขแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ รางวัลที่ออกเนี่ยอันนี้ถูกแล้ว
เขาไปแก้ตัวเลขใหม่ท่านดูตรงที่เป็นแผ่นที่อยู่ข้างข้าง
เราขึ้นมาใหม่นะฮะค่ะที่เราเขียนตัวเขียวไว้เนี่ย
ฝั่งขวามือนะคะคือตัวเลขจริงที่ประกาศจากทางกรกต.
เป็นคะแนนอย่างเป็นทางการที่เขาเรียกกันว่าเป็นคะแนนดิบนะคะ
มันไม่เหมือนกับที่เขาแชร์กันไว้ ว่าไปออกเป็นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ใช่
เนี่ยคะแนนที่ไปคำนวณเป็นปาร์ตี้ลิสต์ที่กรกตบอกว่าเดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะใช้สูตรไหนอะ

คือไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับ ไม่ตรงเลย
รางวัลที่หนึ่งของสำนักงานสลากอะไรเมื่อวานเลยนะครับ
เนี่ยแล้วรางวัลอื่นก็ไล่เรียงกันมานะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น
เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะค่ะ

แล้วก็แชร์กันไป พันธุ์ตำรวจเอกบุญส่งจันทรีศรี ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
ที่มีการเผยแพร่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์เนี่ย
ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปโยงกับตัวเลขของภาคการเมือง
ที่ได้รับคะแนนจากการเลือกตั้งตัดต่อแน่นอนนะครับ
โดยยืนยันว่ากระบวนการในการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในการออกลอตเตอรี่ทุกงวดนะฮะเป็นไปอย่างโปร่งใสเป็นไปตามขั้นตอน
โดยทุกหมายเลขรางวัลมีโอกาสออกเท่ากันหมด
ที่อยู่ในเนี่ยขวดโหลเวลาเขาหมุนเขาจับหรือเขาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ผมก็ไม่เคยเป็นสักขีพยานอะไรกับเขาไม่รู้เขาใช้วิธียังไงบ้าง

ก็แค่แสดงบัตรประจำตัวประชาชนบัตรที่ทางราชการออกให้
สามารถไปดูเขาออกรางวัลได้นะ
แต่คนก็จะพูดกันบ่อยไงใช่ไหมบางทีล้วงเข้าไปแล้ว
มันเป็นลูกที่มันแช่เย็นไว้เย็นลูกนึงหรือเปล่า
ซึ่งสำนักงานสลากเขายืนยันว่าไม่มีนะฮะแล้วการออกสลากทุกงวดนะครับ
มีสถานีโทรทัศน์ถ่ายทอดสดทุกครั้งไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดใช่
ใช่ไหมทั้งทางไลน์นี่เขาก็มีการออกรางวัล
หรือว่าทางสังคมออนไลน์ที่เขา ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กนี่ก็มีเนี่ยนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็นำมาเรียนให้ท่านทราบนะครับ
ดังนั้นคนที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จแบบนี้ค่ะมาสร้างความแตกตื่นให้กับสังคมนะ
นี่ถ้าสำนักงานสลากก็ไปไล่เอาผิดขึ้นมาหาต้นต่อขึ้นมานี่ยุ่งเหมือนกันนะ
จริงก็ต้องถือว่ามีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เพราะคนแตกตื่นจริง
แวบแรกก็ตกใจอะนะคะ